ข่าวนี้มีทั้งบุญและบาปในข่าวเดียว
ไม่แน่ใจว่าเธอคนนี้ไปวัดบางฉลงนอก
เพื่อตั้งใจหวังจะได้บุญจริง
หรือตั้งใจจะทำบาปตั้งแต่แรก
ก็เข้ามาทีแรกเข้าใจว่ามาไหว้พระเฉยๆคุณผู้ชม ค่ะ
กลายเป็นว่าพอไหว้เสร็จมองซ้ายมองขวามีใครอยู่ไหมนะ
เราอยู่คนเดียวนี่ไปฉกพระพุทธรูป
มาฮะจากโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยคุณผู้ชมนี่ที่วัดบางฉลงนอกตำบลบางฉลง
ที่สมุทรปราการครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันอังคาร
และสี่กรกฎาคมเธอเนี่ยใส่แมสปิดบังใบหน้า
ใส่กางเกงขายาวสีดำเสื้อยืดขาว
แล้วก็ทับด้วยเสื้อแขนยาวสีเทา
พอฉกพระพุทธรูปจากโต๊ะหมู่ไป
ก็ใส่กระเป๋าที่เตรียมไว้ครับแล้วก็ไปออกหลังโบสถ์
ไปที่พระพุทธรูปองค์กลางแต่ยกไปไม่ได้

คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูมีแวบหนึ่งอะ
เหมือนว่าเงาหัวเธอหายไปหรือ เปล่า หือ หือ อ๋อ
แต่มันน่าจะลักษณะเหมือนว่าเป็นหมวกเธอมันสะท้อนกับแสงที่ตกลงมาพอดีครับ

ชาวบ้านก็แถวนั้นนะเขาเชื่อว่าเอออาจจะเป็นบาปกรรม
พอถึงเมื่อวานนี้ครับนักข่าวก็เลยไปที่วัดแห่งนี้
ไปเจอกับกรรมการของวัดอย่างคุณพงพิพัฒน์
ก็พาไปที่โบสถ์เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าพระในโบสถ์เนี่ยหายไป
ครับ เพราะตอนกลางวันวัดก็จะเปิดประตู
ต้อนรับญาติโยมอยู่แล้วญาติโยมก็จะมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อขาวกันเป็นปกติ
จนช่วงเย็นครับ ช่วงเย็นวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
พระลงโบสถ์มามาสวดมนต์ทำวัดถึงได้เห็นว่าพระพุทธโสธร
ขนาดหน้าตักเก้านิ้วที่โต๊ะหมู่บูชาหายไป ก็เลยต้องไปดูวงจรปิดเอ๊หายไปได้ยังไง
เห็นผู้หญิงคนนี้ครับอายุประเมินแล้วน่าจะสักสี่สิบปี
ก็ลักไปครับลักพระพุทธรูปไป จะเห็นว่าเธอตั้งใจเล็งหลวงพ่อขาวจำลอง
แต่ยกไม่ขึ้นเชื่อว่ามาจากบารมีหลวงพ่อขาวที่ไม่ยอมไปกับเธอด้วยฮะ
อันนี้ความเชื่ออีกแล้วนะ ก็เลยฝากไปยังหญิงรายนี้
ถ้าเห็นข่าวแล้วสำนึกผิดเถอะเอาพระมาคืน
เพราะว่าเป็นพระที่คณะสงฆ์และชาวบ้านในกราบไหว้บูชาในโบสถ์มาอย่างยาวนานครับ
หวังว่าพี่เขาจะสำนึกได้นะฮะ ค่ะ